ในช่วงนี้มาติดตามข่าวคราวของสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับจันจินะที่ตอนนี้เนี่ยมีงานคิวแน่นมากเลย
ว่าจะเป็นงานละครงานเพลงรวมไปถึงงานภาพยนตร์ด้วย
ใช่แล้วพร้อมกันนี้นะคะเธอก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องกระแสแอนตี้
ที่แฟนคลับนั้นพูดถึงหลังจากที่เธอมีข่าวกิ๊กกัก
กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างมาริโอมาวเลอร์ออกมาว่าตอนนี้

เป็นอีกหนึ่งสาวที่กำลังมีผลงานออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง
สำหรับนักร้องนักแสดงสาวจันจิจันจิรา
ที่ตอนนี้มีทั้งงานเพลง ละครและภาพยนตร์แนวสยองขวัญคอมเมดี้
เรื่องอาม่าประกบกับนักร้องนักแสดงหนุ่มฮัทจิรวิทย์
โดยได้หม่ำเพชรไทยรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์
กำกับภาพยนตร์โดยจืดบดีกร
ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ถ่ายทำในช่วงสุดท้ายแล้ว
และคาดว่าจะเข้าโรงฉายเร็วนี้ค่ะ
ตอนนี้มีหนังเรื่องอาม่าค่ะ
เป็นหนังของพี่หม่ำหนังผีคอมเมดี้ค่ะ

อาม่าก็เล่นพี่รัฐเก้าเล่นเป็นอาม่า
แล้วจันจิเล่นเป็นหยกค่ะเป็นหลานสาวของอาม่าพี่หม่ำ

แล้วก็มีหม่อมมาช่วยดูด้วยหม่อมน้อย
ใช่แล้วก็พี่จืดเป็นผู้กำกับค่ะ
น่าจะภายในปีนี้ค่ะเพราะว่าใกล้เสร็จแล้ว
นอกจากนี้นักร้องสาวยังบอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้น
ที่กระแสแอนตี้หลังเจ้าตัวมีข่าวกุ๊กกิ๊ก
กับพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์เบาลง
โดยย้ำว่าจะขอโฟกัสแต่เรื่องงานค่ะ
จิว่าจริงมาทำเรื่องงานมากขึ้น

จริงรู้สึกว่ามันก็สบายตัวมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าไม่มีอะไรมาทำให้เราแบบกังวลเรื่องเพจหรืออะไร
จริงก็คิดไว้แล้วว่าโลกความจริงกับโซเชีย

ตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำผลงาน